ร้องได้ให้ล้าน

สู้หรือหยุดครับ

สู้หรือหยุด หยุดค่ะ หยุดครับ เอาล่ะถ้า
มีคำนี้หลุดออกมานั่นก็คือว่าเกมจบแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้นะครับน้องร้องไปได้สามเพลงก็รับเงินสะสมจากรายการของเราไปในวันนี้นะครับ สี่หมื่น บาทครับ
แต่ เห็นเขาล่ำลือกันว่าบ้านนี้ไม่ใช่เฉพาะกุ้งกิ๊งนะที่สามารถร้องเพลงได้ดี
บอกพี่สาวเนี่ยพี่กุ๊กกิ๊กก็ร้องเพลงได้ดีด้วย จริงไหมคะที่เขาลือกันมาว่าอย่างนั้น

จริงไหมคะที่พี่กุ๊กกิ๊กเขาร้องเพลงเพราะมากเลย

ระหว่างน้องกุ๊กกิ๊งกับพี่กุ๊กกิ๊กใครร้องเพราะกว่ากัน

แต่ว่ามันจะเชื่อถือได้หรือเปล่านะ
ถ้าวันนี้จะให้ทั้งคู่ได้ขึ้นมาร้องเพลงร่วมเวทีกัน

เดี๋ยวเชิญนะคะพี่กุ๊กกิ๊กนะคะบนเวทีนะคะมา
ค่ะ อุ้มด้วย นี่ อ่าเดี๋ยวให้บังเอาแท่นออกก่อน นี่
วันนี้เพลงพิเศษที่กุ๊กกิ๊กและกุ้งกิ๊งจะโชว์ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูกันเป็นเพลงอะไรคะ

โอ้โห
แล้วอย่างนี้จะมีลีลาด้วยไหมครับ

มีค่ะ โอ้โห
เพราะว่าตั้งแต่กุ้งกิ๊งขึ้นมาแข่งขันเนี่ยยังไม่ได้เพลงเร็วเลยถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นเต็มที่เดี๋ยวพี่เปิดให้ไม่เป็นไร
เราก็จะให้สองพี่น้องนี้นะครับร้องเพลงให้คุณผู้ชมฟังเป็นการโชว์ในเพลงที่ชื่อว่าผู้ชายในฝัน

คืนฝันดีหน้าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
พาไปเที่ยวดูหนัง
พาไปนั่งจูจี
แล้วพาไปเที่ยวชมสวน
เด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
เสียบหูให้ตั้งหลายหน
เสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้า

แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี
ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะซีกะซิกน่ารักน่าตี
เตียนมาออดออซอ คำสนอมากมี
ฝันว่าคิดอยู่ว่ามามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี
ความคิดพอหยุดลงปั๊บหมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจิ
ตกใจตื่น
มาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนนะเรื่องฝันฉันดี
ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี
ทำสนอมากมี
ฝันว่าคิดอยู่วามวามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี
ความคิดพอหยุดลงปั๊บหมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี

เสียดายจังเนี่ยนะ เอาละครับวันนี้ครอบครัว ของคุณน้องทั้งสองนะครับ
กุ้งกิ๊งกับน้องกุ๊กกิ๊กนะครับก็วันนี้อาจจะไม่ได้หนึ่งแสนบาทตามเป้านะครับ
แต่วันนี้ก็ได้ไปสี่หมื่นบาทก็น่าจะไปช่วยเยียวยา คุณแม่ได้นะครับ
ไปปรับปรุงในเรื่องของอาชีพในการเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อไปนะครับ
ขออนุญาตอวยพรนะคะให้กับครอบครัวนะคะถึงจะไม่ได้ตามเป้าแต่ก็ได้เงินทุนไปสู้ชีวิต
ขอให้ชีวิตหลังจากออกรายการของเรามีแต่สิ่งที่ดีเพิ่มภูมิขึ้นไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจที่ทำอยู่นะคะหรือว่าเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวก็ตามนะคะ
ครับแล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับเราก็มีสาระน่ารู้จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในช่วงท้ายรายการครับ
หลังจากจบจากรายการของเรานะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ
มีอีกหนึ่งรายการค่ะที่พยุงชีวิตคนรากย่าให้ได้ลืมตาอ้าปากค่ะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ ครับอย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ
ทั้งสองวันเลยนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง พบกับเราทั้งสองคนและเหล่าบรรดานักสู้ชีวิตได้ใน
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกคน แล้ววันนี้หนูได้ตู้แช่ใหม่ให้แม่แล้ว แล้วก็ได้เงินมารักษาตาแล้วค่ะ
ครอบครัวของหนูมีด้วยกันสี่คนค่ะ พ่อของหนูทำอาชีพขับรถจากสุพรรณไปกรุงเทพค่ะ
สายตามันก็ไม่ค่อยดีแล้วไงต้องใส่แว่นขับรถแล้วแล้วตอนนี้ก็เป็นลูกด้วยไง
เบาหวานไขมันความดันเลยโรคฮิตของเมืองไทยทุกวันนี้
พอพ่อขับรถนานๆพ่อก็บอกว่าปวดหลังค่ะสงสารแบบกลัวพ่อไม่ได้นอน
พ่อนอนไม่พอแล้วพ่อก็เดี๋ยวป่วยหนูก็มานวดให้
ยายเป็นโรคประสาทจำอะไรไม่ค่อยได้หลงหลงลืมลืมค่ะ
ให้มันเข้าร่างนิดนึง ท่องไว้วันนี้นึง อะ
หนูอยากได้เงินสักหมื่นหนึ่งค่ะเอาไปรักษายายค่ะ
ไม่ต้องให้ยายเจาะคอและให้ยายกินข้าว
แล้วก็จะเก็บไว้ซื้อยาบำรุงให้ยายด้วยค่ะ